แต่นักเตะชาบาแก้วก็บอกว่าจะสู้อย่างเต็มที่
เพื่อเอาชนะจีนคว้าอันดับสามให้ได้ครับ
ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อม
เพื่อเตรียมลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
รอบชิงอันดับสามเจอกับทีมชาติจีน
ซึ่งทีมไทยเคยแพ้ ศูนย์ต่อสี่ ในเกมนัดแรกรอบแบ่งกลุ่ม

รวมทั้งซ้อมการยิงจุดโทษใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
รอบชิงอันดับสามกับจีนคาดว่าทีมชาติไทยจะจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนาม
นำโดยกาญจนาสังเงินที่ทำสี่ประตูในทวนาเมนต์
และได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าจากเกมรอบรองชนะเลิศที่โดนจุดโทษแพ้ออสเตรเลีย
คนอื่นๆก็มีทั้งธนิการแดงดานะครับศิริวัลศิลาวันอินตามีรวมทั้งรัติการทองสมบัติ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยยังเผยอีกว่าลูกทีมจะมุ่งมั่นอย่างเต็มที่
เพราะได้ศึกษารูปแบบการเล่นจากเกมนัดแรกที่พบกันในรอบแบ่งกลุ่ม
และแม้นักเตะสาวไทยจะคว้าตัวไปฟุตบอลโลกสมัยที่สองแล้ว
แต่ต้องการสร้างประวัติศาสตร์เอาชนะจีนให้ได้ครั้งแรก
ซึ่งสถิติพบกันก่อนหน้านี้ สิบสอง นัดนะครับ จีนชนะไป สิบเอ็ด และเสมอกัน หนึ่ง นัด
ครับ เกมชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด นัดชิงอันดับสามนะครับวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้
ทีมชาติไทยจะเจอกับจีนนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย
ส่วนคู่ชิงนะครับญี่ปุ่นแชมป์เก่าเจอกับออสเตรเลียแข่งเที่ยงคืนนะครับตามเวลาประเทศไทย